เรื่องของบอลโลกรอบคัดเลือกครับโปรแกรมในโซนเอเชียของทีมชาติไทยเหลืออีกสามนัดนะครับแล้วก็ในรอบปีหน้าซึ่งใกล้แล้วนะครับวันพรุ่งนี้ก็ปีหน้าแล้วเนี่ยสรุป เอ เอฟ ซี ออกโปรแกรมมานะครับว่าให้เตะให้จบภายในเดือนมิถุนายนครับ
เรื่องนี้มีการเปิดเผยจากนายพาทิตสุภพงศ์ครับเลขาธิการสมาคมก็บอกว่าโปรแกรมการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกอีกสามนัดของโซนเอเชียซึ่งทีมไทยนะกำลังอยู่ในเส้นทางด้วยครับ เอ เอฟ ซี เนี่ยยืนยันว่าให้แข่งขันในรอบสี่สิบทีมให้จบภายในเดือนมิถุนายนครับซึ่งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะต้องได้สิบสองทีมเข้ารอบสุดท้ายของโซนเอเชีย

ทางเลือกที่ไม่เป็นประโยชน์กับทีมชาติไทยครับเนื่องจากทีมไทยเนี่ยเหลือโปรแกรมในบ้านอีกสองนัดนะครับถ้าต้องแข่งสนามกลางเนี่ยถือว่าเสียหายเหมือนกันนะครับต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเลยครับ ส่วนคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลครับรองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลกแล้วก็นายกสมาคมกีฬาแบดมินตันก็พูดถึงเป้าหมายของทีมแบดมินตันไทยในการแข่งขันสามรายการระดับโลกของเดือนมกราคมว่าการแข่งขันนะครับแบ่งสายในสองรายการแรกแม้บางคนจะต้องเจองานหนักตั้งแต่รอบแรกแต่โดยรวมมีทั้งงาน
เป็นพื้นที่สีแดงหรือว่าพื้นที่ต้องผ่านการควบคุมสูงสุด
ดังนั้นบริษัทไทยลีกครับกำลังพิจารณาเลื่อนการแข่งขันในเกมบางคู่ที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด
เฉพาะในเกมโซนภาคตะวันออกครับที่มีบางทีมอยู่ใกล้จังหวัดพื้นที่เสี่ยง
เช่นบ้านบึงยูเนเต็ดบ้านค่ายยูเนเต็ด
นาวิกโยธินยูเรกาเอฟซีแล้วก็กองเรือยุทธการ
คาดว่าไทยลีกจะประกาศเลื่อนการแข่งขันอย่างเป็นทางการในก่อนวันศุกร์นี้นะครับ